เริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนเลยคุณ
ดูเรื่องของวงแตกหน่อย
อาริยาเล่าข่าวบันเทิงตั้งแต่แรกเลยเหรอ

คราวนี้วงแตกเป็นวงแตกของอะไร
แตกกระเจิงจริงดูภาพค่ะ
ไม่ใช่นักร้องไม่ใช่ศิลปินวงไหนค่ะ
แต่ว่านี่ก็คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย

เห็นไหมว่าพอนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่น่ะ
ตกใจเหมือนเห็นผีวิ่งหนีกันใหญ่เลยค่ะ
นี่เขาลัดล้อกันไปตามสวนกล้วยที่อยู่ติดกับบ่อนเนี่ยนะ

แล้วทำยังไงเจ้าหน้าที่ก็ตามจับกลุ่มมาได้เก้าคน
พอรวบตัวได้มีของกลางนะคะ
เป็นเงินสด หกพันสองร้อยยี่สิบ บาท

เป็นอุปกรณ์การเล่นพนันเบี้ยโบกนะคุณผู้ชม
นอกจากนั้นเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้มันมีอะไรบ้างอะ

เนี่ยเออเขาเป็นอุปกรณ์ในการเล่นพนัน
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ส่งพนักงานสอบสวนภาพนี้เนี่ย
คือฝ่ายปกครองเขาไม่ได้ไปเล่นต่อนะ
ไม่ใช่ว่าเออเห็นมีเงินอยู่มีอุปกรณ์อยู่ไปเล่นต่อ

เงินของกลาง ใช่ค่ะ
นี่แหละก็ตรวจดูว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้าง
แล้วก็ต้องคุมตัวนักพนันทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
ข้อหาก็ร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน
แล้วก็ฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกรฉุกเฉิน
คือตอนนี้พรกรฉุกเฉินก็ยังใช้อยู่นะ

เดี๋ยวรอประชุมวันจันทร์วันอังคารนี้ของสบคชุดใหญ่

ทีนี้เรื่องของการจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่ตำบลห้วยโพที่อำเภอเมืองกาลสินเนี่ยนะ

บอกว่าโอ้เจ้าหน้าที่มาดูหน่อยเถอะ
มีนักพนันมาเปิดบ่อนเล่นการพนันเบี้ยโบก

พอเล่นได้ทีก็เฮกัน

ทีนี้ผู้ว่ากาลสินก็เลยบอกว่าไม่ได้ละ
ต้องให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปตรวจสอบ
แล้วก็เห็นว่ามีการเปิดบ่อนจริง
ทีนี้ก็ต้องนำกำลังไปบุกพื้นที่เป้าหมายตรงนี้

เนี่ยค่ะที่จับกลุ่มได้นะคะ